ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะคะก็บอกว่า

เป็นแนวทางสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนในอนาคตค่ะ
โดยจะเริ่มจากฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนปี สองพัน

ซึ่งก็จะใช้นักเตะชุดยูยี่สิบสามปีค่ะ
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็เปิดเผยถึงแผนการเตรียมทำฟุตซอลไทยในอนาคต
หลังจากสามารถป้องกันแชมป์ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ได้สำเร็จ
โดยเห็นว่านักฟุตซอลดาวรุ่งสามารถทำผลงานได้ดี
และก็เป็นเวทีแจ้งเกิดสำหรับนักเตะหลายๆคน
ดังนั้นแล้วนะคะในการแข่งขันฟุตซอลอาเซียนในครั้งต่อๆไป
ก็จะใช้นักเตะดาวรุ่งลงแข่งขันในทวนาเมนต์นี้
เพื่อเป็นเวทีสำหรับการฝึกฝีเท้า
และเป็นการวางโครงสร้างทีมชาติไทยให้แข็งแกร่ง
ซึ่งในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนปี สองพัน
ที่ประเทศเวียดนามในเดือนพฤศจิกายนนี้
จะใช้ผู้เล่นชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลงแข่งขันทั้งหมดค่ะ
ส่วนในการแข่งขันของทีมชุดใหญ่สองรายการสำคัญในปีนี้
ก็มีในศึกซีเกมสองพันสิบเจ็ดที่ประเทศมาเลเซีย
แล้วก็เอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกม สองพัน

ที่จะแข่งขันกันในเดือนสิงหาคมและก็กันยายน
ทัวร์นาเมนต์นี้นะคะจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงแข่งขัน
โดยจะใช้เวทีฟุตซอลลีกดูฟอร์ม
ผู้เล่นแต่ละคนที่จะเข้ามาเสริมทีมชาติไทยค่ะ